เที่ยวชาวมาเลเซียเอารถหรูไปดริฟท์โชว์บนถนน
แล้วก้อนหินมันกระเด็นสาดไปโดนรถชาวบ้าน
งานนี้ชดใช้เป็นเงินสดเท่านั้นครับ
โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้

คือถ้าจะไปดิฟต์กันที่สนามแข่งไม่มีใครว่า
นี่เขาดริฟต์เป็นโดนัทนะบดยางให้เป็นวงกลม
หมดซะเออแล้วนี่มันเป็นเป็นลานดินอะ

ไอ้ก้อนหินมันก็กระเด็นใส่รถชาวบ้านไปสี่คัน
นี่ฮะนะครับเป็นคลิปเหตุการณ์ที่มีคนถ่ายนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย
ราคารถคันนี้สนุนราคาประมาณห้าล้านบาทนะฮะ
เขาไปดิฟต์อยู่ที่ลานจอดรถสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง

ทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมหกรอบ
แต่ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้มันสร้างความเสียหายให้กับรถคนอื่นเขา
เพราะไอ้เศษก้อนหินที่คุณไปดิฟต์
มันไปกระเด็นไปโดนรถที่จอดอยู่เสียหายไปสี่คัน
ส่วนใหญ่ตุ๊กรับจ้างเขาจอดรอรับนักท่องเที่ยว
เสียหายกระจกแตกรถบุบสีถลอกเต็มไปหมด
นะฮะเจ้าของรถตุ๊กหนึ่งในสี่ที่เสียหายคือในหมัดมูลละอายุหกสิบสองปีนี่
เอาดูกระจกสิ เอา เอาดูสิมันแตกแบบเนี้ย โอ้โ ห อะ
ก็ก้อนหินกระเด็นใส่อะเออสีก็ถลอกกระจกก็ร้าวทั้งบาน
นะฮะขณะที่เกิดเหตุเขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่านักท่องเที่ยวคนนั้นไปคึกอะไรมาถึงได้ไปดิฟรถแบบนั้น
นะตะโกนบอกให้หยุดแล้วแล้วเดินไปบอกด้วยอีกฝ่ายหนึ่งหยิบเงินให้พันหนึ่งแล้วขับรถออกไปเลย
โอ้โหเขาเละขนาดนี้มาจ่ายเขาพัน
ให้พันหนึ่งแล้วไปเลยก็เลยไปแจ้งความ
ตำรวจตามไปเจอนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียคนนั้นอายุสามสิบสองปีมากับภรรยา
กำลังจะขับรถย้อนกลับไปที่มาเลเซียครับตำรวจก็อะมา
เชิญตัวมาดูหน่อยรถคุณใช่ไหมและคลิปนี้
รถคุณใช่ไหมคุณเป็นคนขับรถดิบใช่ไหมเนี่ย
คุณทำอย่างนี้รถเขาเสียหายไปสี่คันเนี่ย
เอาจะเอายังไงเจ้าของรถสี่คันเรียกค่าเสียหายรวมกันเป็นเงิน หนึ่งแสนเจ็ดพัน

นักท่องเที่ยวคนนี้ต่อรองแสนนึงได้ไหมอืม

ผมขอแสนนึงแล้วกันนะให้ภรรยาช่วยเป็นล่าม

ถูกต้องขอต่ออีกเจ็ดพันเหลือแสนนึงได้ไหม
สุดท้ายเอาอย่างนี้ละกันได้ข้อยุติ
ทางเจ้าของรถทั้งสี่คันเรียกร้องมารวมกัน
อย่างนี้ละกันเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะฮะ

ตามความเสียหายที่มันเกิดขึ้นของรถแต่ละคัน
เป็นเงินสดให้เลยเก้าหมื่นเก้าพันบาทและยกมือขอโทษ
จ่ายเงินสดอย่างที่ผมบอกว่าชดใช้เป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ
สาเหตุถามว่าทำไมคุณต้องดีฟ
ทำไมคุณต้องนิบแบบนั้นคุณนักท่องเที่ยว
เขาบอกว่าอ้าวก็มีพนักงานผู้หญิงคนนึง
ในที่เขาไปเที่ยวต้องการให้ดริฟต์รถโชว์ให้ดูหน่อย
ก็เลยทำให้ตามคำขอของผู้หญิงคนนั้น
แต่ไม่คาดคิดว่าสิ่งที่ผมทำมันจะเกิดความเสียหาย

เจ้าของรถและคนไทยทุกคนที่ทำให้เดือดร้อน
แล้วเขาก็เอาเงินสดจ่ายให้เก้าหมื่นเก้าพันบาท
เอาไปซ่อมรถเป็นว่าจบไปได้ด้วยดี
ทำแบบนี้มันเท่นะแต่ต้องอยู่ในสนามแข่ง
ถูกต้อง ไม่ได้ไม่ ได้ นะครับ อยู่ที่เนี่ยไม่เท่ ใช่ ค่ะ